กันที่อีกหนึ่งหนุ่มฮอตต้องบอกว่าฮอตจริงอะไรจริง สำหรับโอ๊ตปราโมทประธานนะคะคุณผู้ชม ค่ะคือต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีทองของเขาและยาวต่อเนื่องมาจนถึงปีจอปี สองพันสิบแปด นี้เลยก็ว่าได้นะคะ ค่ะ เออจริง
ไม่ว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตอีเวนต์หรือว่างานแสดงโอ้โหจ่อคิวยาวมาจนถึงปีนี้เลยนะคุณ
โดยเจ้าตัวก็ยอมรับแหละว่าเป็นช่วงที่มีงานติดต่อเข้ามาเป็นจำนวนมาก
ซึ่งก็พยายามจัดสรรเวลาให้ลงตัวมากที่สุดเพื่อจะได้รับงานอย่างเต็มที่
แม้ว่าอาจจะเหนื่อยที่ต้องทำงานหลายอย่างพร้อมกันแต่เจ้าตัวก็มองว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงขาขึ้นไง
ผู้ใหญ่ให้โอกาส คือเปิดไปที่ไหนอะคุณเจอพี่โอ๊ตบ่อยมากทั้งงานร้องเพลง
คือจะทำทุกอย่างว่าอย่างนั้น งานเยอะเหมือน คือเหมาหมดเลยในวงการบันเทิงนี้ก็ว่าได้
เองเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายเขาบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงน้ำขึ้น
เขาต้องรีบตากไงผู้ใหญ่หลายคนให้โอกาสทำให้ตั้งใจลุยงานอย่างเต็มที่
แถมยังทิ้งท้ายแบบขำตามสไตล์เขาจะว่ายังไงไปฟังพร้อมกันเลยดีกว่า
ปีหน้าก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้กำลังคุยเรื่องบทเรื่องอะไรกันอยู่ครับ
น่าสนุกไม่รู้ว่าเราจะคนจะชอบอีกกี่ปีครับก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นช่วงของเราเราก็ทำก่อน
เพราะว่าไม่รู้ว่าวันหนึ่งอาจจะมีคนที่หยาบคายกว่าเราและดังกว่าเราก็ได้
เราก็เลยรู้สึกว่าเออเฮ้ยฉะนั้นปีนี้มันงานมาเยอะเราก็เลยพยายามรับให้มัน
ให้มันเต็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะรับไหว
เออแต่ว่าหยาบคายก็ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่
เป็นว่าสร้างสีสันให้กับวงการได้แบบพี่โอ๊ตแล้วกัน
คือพี่โอ๊ตเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งนักร้องที่ผ่านตัวเองมาเป็นทั้งนักแสดง
เป็นทั้งพิธีกรใครจะไม่รู้มาก่อนว่าพี่โอ๊ตเคยเป็นนักร้องมาก่อน

พี่โอ๊ตอยู่วงการนี้สิบกว่าปีคุณผู้ชมเอา

ใช่เขาบอกว่าเป็นปีทองของเขาจริงปีที่ผ่านมา

กรุบกรับกรุบกริบอะไรก็ว่ากันไป